แต่ว่านี่เป็นประโยคที่นายยกรัฐมนตรีพูดกับผู้สิทธิ์ข่าวเมื่อวานนี้
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะถามเกี่ยวกับกรณีเรื่องของการเตรียมพร้อมในการรับมือการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนเห็น
ว่ามีการเตรียมกำลังอะไรวางไว้หรือเปล่า
แล้วก็ข่าวลือหนาหูมาตลอด สอง อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็คือเรื่องของการปฏิวัติ
นายกรัฐมนตรีก็เลยตอบแบบนี้แหละฮะ
กลับบ้านกลับบ้านเลอะเทอะเลอะเทอะ

ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

การกล้าตั้งคำถามของนักข่าว
ถึงแม้จะมีคำตอบออกมาเพียงคำเดียว
แต่ว่าก็ทำให้คนได้เห็นภาพ
ได้ดับกระแสไปได้พอสมควรครับ

จะมีการปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง หนาหูมาก
ต้องเรียกว่าหนาตาไม่ใช่หนาหูเพราะในโลกออนไลน์

ถ้าเป็นภาวะปกติข่าวแบบนี้คนอ่านปั๊บ
ตัดสินใจได้เลยข่าวลือ ข่าวปลอม
แต่ว่าในภาวะอย่างนี้ องค์ประกอบหลายอย่าง
มันทำให้คิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
องค์ประกอบที่กำลังจะมีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า
กันยาองค์ประกอบที่เขาลุกไล่ให้ นายกรัฐมนตรีลาออก
องค์ประกอบที่เกิดความไม่แน่นอนในสภาผู้แทนราษฎร
องค์ประกอบที่วุฒิสมาชิก กลับลำถอยหลัง
มาสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญหลายหลายเรื่อง
รวมทั้งองค์ประกอบเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่กำลังติดชะงักติดลม
ก็เลยมีข่าวลือว่าจะมีการปฏิวัติ
พอมีข่าวลือปฏิวัติเมื่อวานตลาดหุ้น
ฝันหนีดีฟอร์ก่อนเพื่อนเลยครับหุ้นติดลบไปเท่าไหร่ล่ะ สิบแปดจุดหนึ่งห้า จุด
แต่ว่า เมื่อวานนี้ พอช่วงท้ายที่ทำเนียบ
หลังจากนายกรัฐมนตรียืนบนโพเดียม แถลงข่าวเสร็จ
มีคำถามวงแตกตามมาเลยครับว่า ท่านครับ
จะมีการปฏิวัติรัฐประหารไหมครับ นายกรัฐมนตรี ไม่ตอบ
แต่ว่ามาตอบตอนหลังว่าเลอะเทอะฉะนั้นวันนี้ก็จะเห็นหัวข่าวใหญ่
บนหน้าหนังสือพิมพ์เป็นข่าวนี้แหละครับ
เป็นข่าวที่นายกตอบนี่แหละตูเดือดข่าวรัฐประหารไล่นักข่าวฉะเลอะเทอะ
อีกฉบับหนึ่งบอกบิ๊กตู่โวยเลอะเทอะโต้ปฏิวัติ
มีข่าวหัวรองว่าทบสยบกระแสร้อน เคลื่อนพล แค่ฝึกรบ
ขอดูไฮไลท์หน่อย เมื่อวานนี้นักข่าวถามถึงกระแสข่าวการปฏิวัติ
อย่างที่ว่านี่แหละ พลเอกประยุทธ์นี่ที่โบกมือไล่เมื่อกี้ตอบบอกเฮ้ยไป
กลับบ้านไปเลยแล้วก็เดินออกจากโพเดียมจากห้องแถลงข่าว
เดินแล้วตามสไตล์นายก ก่อนจะพ้นประตูไปขอหยุดหันหน้าขวับมา
ถามว่า แล้วใครจะปฏิวัติ นักข่าวคนเดิมก็ถามว่าเอาก็ทหารจากกองทัพบกสิครับ
นายกก็บอกว่าเลอะเทอะอย่าเอาทหารมาถามแบบนี้
ผมว่าลอง ท่านที่ฟังข่าวอยู่แล้วอาจจะเคยได้ยินข่าวนี้แล้ว
แต่เอาขอ ขอเอาตรงช่วงที่ นายกตอบคำถามมาเปิดให้ฟังอีกทีสิครับ
ค่ะท่านนายก ใครใครจะเริ่มมาหาเนี่ย กองทัพอะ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
พอทำขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นด้วย นายกเชิญเชิญไมค์ดีกว่านายก นายกพูด พอแล้ว ให้ดูเพื่อจะบอกว่าหนึ่ง นายกบอกว่าเลอะเทอะ
ก็แปลว่าไม่มีการปฏิวัติอย่างนั้นหรือเปล่า
คำตอบนี้ถึงแม้จะสั้นแต่ผมคิดว่าอย่างน้อย
อย่างน้อยก็ทำให้กระแสข่าวเรื่องการปฏิวัติ

เวลาเขาจะปฏิวัติเนี่ย เขาไม่บอกหรอก
สมัยก่อนก็มีคำถามอย่างนี้ ว่าผบทบ.
หลายคนถูกตั้งคำถามว่าจะปฏิวัติไหม
คำตอบก็คือไม่มีแต่สุดท้ายปฏิวัติก็มี
ไม่ตอบก็มีสุดท้ายปฏิวัติก็เคยมี
แต่ว่าคราวนี้การที่นายกบอกว่าเลอะเทอะ
ยังไงก็อย่างน้อยก็พอ พอสบายใจได้จุดหนึ่งว่า
มันจะนำไม่สู่ไปถึงจุดนั้น ประเด็นที่
เมื่อข่าวปฏิวัติถูกกลบไปก็ใช่ว่า
คนจะเบาใจนะครับ เพราะยังมีสถานการณ์และความเป็นไป
อีกหลายเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น
ที่กำลังเกิดขึ้นให้ประชาชนตั้งคำถามว่า
แล้วจะไปยังไงต่อ การชุมนุม
ในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ ก็อีกจุดหนึ่ง
ที่ต้องคอยติดตามดูว่าคนจะมากันมากน้อยแค่ไหนจะมีความ
เคลื่อนไหวยังไงจะมีการกดดันยังไงต่อ
ถัดมาความเคลื่อนไหวในสภาเนี่ยวันนี้
เขาเปิดอภิปรายทั่วไปกันมาตั้งแต่เช้า เท่าที่ฟังมา
นายกนั่งฟัง ให้สมาชิก
สภาอภิปรายโอ้โหดูเดือดครับ ดูเดือด
โดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ดุเดือดรุนแรง และไม่รู้จะนำไปสู่อะไร
ไหนจะมีการเคลื่อนไหวเรื่องการแก้รัฐมนูล
ฉะนั้น อุณหภูมิในสภากับนอกสภา
ช่วงนี้ร้อนพอพอกัน นานนานนะครับ
ที่อุณหภูมิในสภากับนอกสภา จะรุ่มร้อน
ในลักษณะใกล้เคียงกัน บางทีข้างนอกรุ่มร้อน
ในสภาไม่มีปัญหา บางช่วงในสภารุ่มร้อน
นอกสภาไม่มีปัญหา ก็ถ่วงดุลกัน
แต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้ ทั้งในสภาและนอกสภา
อุณหภูมิร้อนพอกัน
ร้อนด้วยเรื่องการเมืองนั้นไม่เท่าไหร่
แต่ว่าที่ร้อนมากก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
ปัญหาเศรษฐกิจที่ ในสภาเขาอภิปรายกันเยอะ
ถึงแม้ว่าจะไม่อภิปรายในสภา
คนทั่วไปก็ประสบกับตัวเอง
โรงงานทยอยปิดทุกวัน เอาคนออกจากงานทุกวัน
กิจการการค้าการขายทยอยปิดตัวทุกวัน
คนที่ทำอยู่ในองค์กรนั้นๆในกิจการนั้น
ก็ตกงานเพิ่มขึ้นทุกวัน เกือบทุกอาชีพ
นี่เป็นสัญญาณที่หนักมาก
แล้วก็ยังไง รัฐมนตรีคลังยังหาตัวไม่ได้
รัฐมนตรีคลังสำคัญนะครับ
ถึงแม้นายกจะบอกว่า ไม่มีรัฐมนตรีคลัง
แต่ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านรับผิดชอบดูท่านดูอยู่
มีค่าราชการกลไกค่าราชการประจำแข็ง
ยังดำเนินการได้อยู่ แต่ว่าในเชิงของการบริหาร
ในภาวะอย่างนี้การไม่มีรัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีเศรษฐกิจที่สำคัญ ก็ส่งสัญญาณ
อะไรหลายอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนที่อยากได้มาเป็นเขาก็ไม่มา เขาเห็นเรื่องของคุณปรีดี

คนที่อยากขึ้นไปเป็น สังคมก็ไม่ยอมรับ
ยังไม่ทันไรก็ถูกอภิปรายเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องวุฒิการศึกษา
แล้วบ่ายวันนี้คอยดูเถอะ จะเจอหนัก
จะเจอหนักว่าคนที่บอกว่าผมพร้อม
จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
จะถูกอภิปรายเรื่องอะไร ถึงแม้จะเป็นเรื่องเก่า
วันนี้เอามาขยี้แผลกันใหม่แล้วจะชี้ให้เห็นว่า
คนอย่างนี้นะเหรอจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในภาวะอย่างนี้ ในภาวะที่ต้องมากู้เรื่องเศรษฐกิจ
ที่กำลังล่มสลายคนกำลังทยอยตกงานคน
กำลังถูกออกจากงานกิจการทั้งหลายทั้งปวงเวลานี้
อยู่ในสภาพเดียวกันหมดแล้วมองไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงเลย
ว่ามันจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้
เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังแต่ว่าอย่างน้อย คำตอบที่นายกบอกว่า
ข่าวลือปฏิวัติเป็นเรื่องเลอะเทอะก็พอใจได้
ในระดับหนึ่ง พอใจได้ในระดับหนึ่ง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
น่าติดตามนะฮะเรื่องของการเมืองที่ร้อนแรงนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ